ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ได้รับความสนใจหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพของอดีตดาราสาวต่ายมนัสนัน ที่ ครับ
จากที่เคยสวยเซ็กซี่เนี่ยนะคะตอนนี้สภาพเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหน่าเห็นใจมาก
ผมเนี่ยก็เป็นทรงสกินเฮดผอมแห้งแล้วก็ไปนั่งขอทานขอเงินอยู่ริมถนนนะคะ
แถมยังมีคดีติดตัวด้วยนะเป็นคดีรักทรัพย์ก็หลายครั้ง
คือเล่าก่อนว่าตายมนัสนันคนนี้ค่ะก็คือเคยเป็นอดีตนักแสดงนะคะ
ก็เล่นภาพยนตร์ดังหลายเรื่องหลายคนเคยดูกันอยู่
แล้วปรากฏว่าชีวิตเนี่ยพลิกผันหลังไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ไปลักทรัพย์เขามีคดีติดตัวแล้วก็โดนทำร้ายหัวแตกประสบอุบัติเหตุ
กลายเป็นคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตมีปัญหาทางสมอง
ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานกว่าสิบปีแล้วก็มีคนไปเจอเธอในสภาพนี้ค่ะ
นี่ค่ะ คือมันโอ้โห สงสารอะ
หลายคนที่เคยร่วมงานกันหรือว่ารู้จักเธอก็เห็นใจแล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือนะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรี
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือเธอแล้วก็จะพาไปรักษาก่อน
บอกว่ามีการประสานกับทางอำเภอและเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์
ช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยแล้ว
ส่วนการรักษาอาการเนี่ย ทางพมเขาบอกว่าจะขอประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อน
เพื่อจะได้หาทางรักษาแบบในระยะยาว
จะได้ให้เธอกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้
รวมถึงจะดูแลเรื่องของอาชีพแล้วก็รายได้ของแม่ตายด้วย
เพื่อให้มีความมั่นคงสามารถดูแลตายได้โดยไม่เดือดร้อนนะคะ
ซึ่งตายมนัสนันเองก็พาทีมข่าวไปดูสภาพที่อยู่อาศัย

เนี่ยค่ะลักษณะเป็นเอาผ้ามาขึงขึงไว้เป็นเพลิงค่ะ
ไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำ

แต่เธอก็ยังบอกอยู่นะว่าเธอก็ยังคิดถึงวงการบันเทิงนะ
คิดถึงเพื่อนที่เคยร่วมแสดงหนังด้วยกันด้วย
ดีใจ ค่ะ ดีใจค่ะ อืม
อยากฝากอะไรถึงแตงโมหรือถึงใครไหมจำได้ไหม
คิดถึงเพื่อน อืมอยากหายไหม อยากหายค่ะ ช่วยหนู ขอบคุณพี่ที่ คุณเขาลูก อืม

รักษาให้ลูกหายอยากให้ลูกเหมือนเดิมอะ

ก็มา เออเห็นไหม
ก็ดีใจขึ้นเขาบอกว่าเขาพูดเองเขาบอกว่าเขาอยากหายบ้าเขาอยากไปเจอเพื่อน
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมหลังจากระหว่างนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาประชุมกันอยู่ไงอยู่อยู่ตายแอบไปซื้อเดินไปซื้อเบียร์
ในมือถือขวดเลยอะค่ะเขาก็เลยแบบเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเครียดหรือเปล่าหรือว่าวิตกกังวลตื่นตกใจ
เพราะว่าคนมาเยอะแล้วพอจะเอาไปรักษาปุ๊บก็เริ่มจะโวยวาย
บอกว่าไม่ไปไม่ได้บ้าไม่เอา
มันไม่ได้เป็นดาราแล้วก็ดูดิจะไปหัวโล้นเนี่ยนะมัน
ไม่ไปหรอก แล้วถ้าเกิดถ้าเขาให้กลับไปเป็นดาราเป็นอีกไหม?
นี่ค่ะคือเหมือนกับเขาก็พูดกลับไปกลับมานะคะ
อันนี้ก็ต้องต้องบอกนะว่าก็มีอาการป่วยอะลักษณะนะคะที่ดูเนี่ยก็พยายามหนีเลยอะ
คือใครจะพาไปรักษาอะไรคือไม่เอาแล้วอย่ามายุ่งพี่มาเองพี่ก็กลับไปเองไม่ต้องพาเขาไปไหน
ซึ่งญาติญาติก็ ไม่ได้ต้องช่วยกันนะอยากจะรักษาจริงๆก็เลยต้องพยายามพากันจับตัวตายเนี่ยนั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปจนถึงโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีศรีราชาให้ได้
เจ้าตัวก็ยังหวาดกลัวอยู่เอาแต่พูดนะคะว่าเขาไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าแล้วก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่รักษาก็ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะพาเข้าห้องทำการรักษาได้
ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของทีมแพทย์แล้วนะคะก็รอดูอาการแล้วก็ประเมินสภาพร่างกายและจิตใจด้วย
หลังจากนี้หน่วยที่เข้ามาช่วยเหลือก็จะต้องมีการประชุมกันต่อล่ะแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในการช่วยเหลือต่อไปด้วยนะคะ
จริงยังมียังมีอีกหลายคนนะคือคุณตายอาจจะโชคดีตรงที่ว่าเคยอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็เป็นที่รู้จักของใครหลายคนก็เลยได้รับความช่วยเหลือที่ถึงมือแบบนี้
แต่ก็ยังมีอีกหลายคนอะที่ที่เขาอาจจะมีปัญหาหรือประสบอะไรแบบนี้ก็ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าไปดูแลช่วยเหลือได้ก็เข้าไปดูกันด้วย นะครับ